เรื่องแรกนะครับกับการเลือกสามสิบเสียง

ซึ่งก็ถือว่าเป็นครึ่งทางของการเลือกตั้ง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ

คุณก็จะทราบนะครับคร่าวแล้วว่าตอนนี้
ใครนำอยู่นะครับเรามีบทสรุปทุกอย่างมา

แม้แต่เจ้าหน้าที่ของการกีฬา
แห่งประเทศไทยมาตรวจเอกสาร
นำโดยพลเรือเอกสุรุธมหารมนะครับประธานคณะกรรมการกลาง
ก็เดินทางมาสังเกตการณ์ด้วย
ก็มีการแจ้งเรื่องของระเบียบวิธีการเลือกตั้งนะครับ
แต่ว่านี่คือภาพก่อนที่เขาจะประชุมกัน
เพราะว่าเขาเปิดให้สื่อถ่ายภาพแค่นั้นแล้วก็ไล่ออกมา
จากนั้นมีการประชุมกันซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้เนื้อหา

ก่อนที่ในช่วงของการลงทะเบียนครับ
จะเริ่มต้นในช่วงเวลาบ่ายโมงมาแล้วครับ
ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเหมือนกับครั้งที่แล้วครับ

ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการสิทธิ์ซ้ำซ้อน
เหลือการมาทวงสิทธิ์แต่สุดท้ายก็มีมาจนได้

บอกว่าไม่ได้ให้สิทธิ์ของนางนงล่อใจมาเลือกตั้ง

ในฐานะ ประธาน สโมสรที่ทำทีมมาตลอดครับคือในเรื่องของการยกฟ้อง
แล้วฤดูการที่แล้วก็ทำทีมด้วย
แต่ว่าทางฝั่งคณะกรรมการกลางนั้นให้สิทธิ์

ซึ่งเป็นตัวแทนจากกลุ่มสมาคมกีฬาจังหวัดสุราธานีครับ
ทำให้ไม่สามารถตกลงกันได้

ให้สิทธิ์การทำทีมเป็นของกลุ่มสมาคมกีฬาจังหวัดสุราธานี
โดยพิจารณาจากเอกสารในการทำทีม

หลังจากมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
สิ่งที่ป้าจิ๋วอนงรอดใจบอกว่า

มันมีตัวแทนที่มีสิทธิ์ซ้ำซ้อนเหมือนกันนะครับ

ถ้าเกิดมีสิทธิ์ซ้ำซ้อนแล้วดูแล้วเนี่ย

คือจะปล่อยให้ไปตกลงกันเอง สิบห้า นาทีนะครับ

แต่ว่าสโมสรเคสของสุราชนั้นดันไม่ตัดสิทธิ์นะครับ

ไส้ในตรงนี้ก็ต้องเปิดโอกาสให้กับคณะกรรมการ

เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเคสนี้ไปเกิดขึ้นอีกแน่

จากนั้นกระบวนการในการเลือกตั้ง

โดยสโมสรที่ได้รับสิทธิ์มีดังนี้ครับ
กรุงเทพและภาคกลาง

อาร์แบค สุรกากรแล้วก็ บี ซี ซี ครับ
ส่วนโซนภาคตะวันตกทีมที่ใช้สิทธิ์นะครับ

นนทบุรีเอฟซีเพชรชบุรีเอฟซีครับ

หมอเอฟซีเนี่ยก็เป็นทีมจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทีมที่ใช้สิทธิ์นะครับ

ตัวแทนคือกาลสินเอฟซีมหาสารคาม

อุดรธานีแล้วก็อุบลราชธานี

มีทีมที่ใช้สิทธิ์สิบจากสิบสี่ทีม
ตัวแทนก็ได้แก่เพชรชบูรณลบบุรี

ส่วนภาคตะวันออกมีทีมให้ใช้สิทธิ์

สิทธิ์ก็คือสโมสรกองเรือยุทธการ

นครนายกสะแก้วแล้วก็พานทอง

ชุมพรนครศรีฮอริเทจนะครับ

ซึ่งทั้งหมดสามสิบเสียงเนี่ย
ครั้งที่แล้วนะครับสามสิบเสียงเดิมเนี่ย

ก็คือนนทบุรีกับทางนารายูนิเต็ดนะครับ

หลังจากการเลือกตั้งพลเรือเอกสุรุธมหาโรม
คณะกรรมการกลางสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็พูดถึงการรับรองผลการเลือกตั้งตัวแทนสามสิบเสียง
ส่วนกรณีที่ผู้สมัครบางคนนั้นไม่พอใจในกระบวนการ
เนื่องจากผิดข้อบังคับหลีกภูมิภาคนั้น

เป็นสิทธิ์ที่สามารถจะฟ้องร้องได้ครับ
ผลการ นับคะแนนการเลือกแต่ละภาคนะครับ
การดำเนินการทั้งหมดนี้ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า
ได้ดำเนินการกันตามขั้นตอนกระบวนการที่ที่กำหนดไว้นะครับ
แล้วก็ทำอย่างตรงไปตรงมา
ก็ขอ แสดงความยินดีกับผู้ได้รับการเลือกตั้งทุกท่าน
ได้รับการเลือกตัวแทนทุกท่านครับ

แล้วทั้ง สามสิบ ท่านนะฮะที่เป็นตัวแทนในครั้งนี้
ท่านก็จำเป็นที่ต้องเป็นตัวแทน ของสโมสรในภาคของท่านนะครับใน
ในการไปเลือกตั้งสภากรรมการและนายกในวันที่ สิบเอ็ด